ที่คอนโดมิเนียมแถวถนนเพชรเกษมนะฮะ
เขตภาษีเจริญกรุงเทพวันนี้ก็มีเหตุระทึกขวัญเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าช่วงเที่ยงเนี่ยอยู่ดีผู้ชายคนหนึ่ง
กระโดดลงมานะฮะกระโดดลงมาแล้วก็เสียชีวิตอยู่คาที่เนี่ย

ก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านเห็นผู้ชายคนนี้นั่งดื่มเบียร์อยู่ค่ะนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเที่ยงนะครับสนภาษีเจริญรับแจ้งเหตุ
มีคนกระโดดจากที่สูงลงมาฆ่าตัวตายนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในคอนโดแห่งหนึ่งย่านถนนเพชรเกษมเขตภาษีเจริญนะครับ
ทางแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสุริราชแล้วก็หน่วยกู้ภัยของป่อเต็กตึง
ก็มาช่วยกันตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โดแห่งนี้สูงสามสิบกว่าชั้นนะครับ
ที่บริเวณลานชั้นล่างผู้ชายคนนี้อายุประมาณยี่สิบถึงสามสิบปี
ตัดผมสั้นเกลียนรูปร่างอ้วนผิวดำแดงสูงสักประมาณ
ร้อยเจ็ดสิบห้าถึงร้อยแปดสิบเซนติเมตรตกลงมานะครับ
แล้วก็จมกองเลือดอยู่นะฮะสวมเสื้อเชิดคอปกแขนสั้นสีม่วง
นุ่งกางเกงกีฬาขาสั้นสีกรมท่านะฮะ สภาพบาดแผลก็คือ
มีแผลแตกที่ศีรษะด้านหลังบั้นเอวนี่ฉีกขาดนะฮะ
เป็นแผลชะกันเลยไม่มีเอกสารระบุว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
ตอนนี้ศพอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชนะฮะเผื่อท่านสงสัยว่าจะเป็นญาติ
ที่หายตัวไปท่านก็ลองไปติดต่อสอบถามได้ รอปภของคอนโดบอกว่า
ช่วงสายสายสักประมาณสิบโมงวันนี้ ตอนที่เดินตรวจตรามาถึงจุดชั้นล่างตรงเนี้ย
เห็นผู้ตายสภาพลักษณะเหมือนกับ ทางอาการทางจิตไม่ปกติ
ถือเบียร์มานั่งที่เก้าอี้หน้าจุดที่เป็นนิติบุคคล
อยู่สามขวดนะเบียร์ที่ถือมาเนี่ยมีอยู่สามขวด
ตอนนั้นก็ไปถามว่าเออมาหาใครผู้ตายบอกว่ามารอเพื่อน
หลังจากนั้นผู้ตายก็ไหว้วานให้ตนช่วยบวกเลขให้หน่อย
แต่ว่าตอนนั้นรอปภเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร
เพราะคิดว่าเป็นคนสติไม่ดี
กระทั่งอีกชั่วโมงกว่ามีแม่บ้านของอาคารคอนโดมาบอกว่า
มีคนกระโดดลงมาจากดาดฟ้าฆ่าตัวตาย
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนี้ก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
รอปภของคอนโดบอกว่าช่วงที่พูดคุยกันแล้วก็เดินออกไปจากผู้ตาย
ก็ยังไม่คิดว่าจะแอบหนีขึ้นไปบนอาคารแล้วก็กระโดดลงมานะ
ไม่คิดว่าผู้ตาย จะไปทำอันตรายอะไรใครในอาคารด้วย
ตอนนั้นก็เลยไม่ได้ไล่ หรือว่าไม่ได้ตรวจสอบว่าจะต้องออกไปจากพื้นที่
เพราะว่าช่วงนี้ประตูของคอนโดเนี่ยก็อยู่ระหว่างซ่อมแซม
ทำให้สามารถขึ้นลิฟต์แล้วก็กดขึ้นไปถึงชั้นสามสิบสี่ที่เป็นจุดดาดฟ้าได้
ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนดาดฟ้าแล้วนะครับ
พบว่าผู้ตายเดินขึ้นไปจริงนะครับไปนั่งอยู่ไม่กี่นาทีนะฮะ
ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะครับไม่กี่วินาทีเองแล้วก็ตัดสินใจกระโดดลงมานะ
เดี๋ยวต้องไปขยายผลต่อว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนมายังไงนะ
แล้วก็จะมีมูลเหตุอะไร คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับแม่ค้าที่ขายของอยู่แถวนั้นอยู่ใกล้ใกล้คอนโดบอกว่า
ขายของที่เนี่ยมาสิบกว่าปีแล้ว ไม่เคยเจอคนตายมาก่อนคิดว่าต้องไม่ใช่คนแถวนี้
ชาวบ้านในชุมชนที่อยู่ติดกับคอนโดบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับบอกว่าไม่เคยเห็นผู้ชายคนนี้นะครับ
แต่ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เอกใจอะไรกันมาทราบข่าวอีกทีก็คือ
มีคนกระโดดลงมาจากดาดฟ้าของคอนโดเสียชีวิต